ร่วมมือแม้แต่ว่าผมไปตรวจผมไปตรวจอยู่ตรงนี้มันอยู่เขต

เป่าอยู่ทวัดนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ ครับ นะครับ นี่ครับนี่ครับสุดตำรวจเป็นจังซี่ล่ะเอาไอ้แสดงบัตรเลยครับ

ปยสวัสดิ์ ก็ว่าแสดงเดี๋ยวตอนเอาไปเอา บ่
เอาแสดงครับตกลงไปที่ไสครับนี่ผมไม่ความร่วมมือ กับผมไม่คนลงมือแม้แต่ว่าผมไปตรวจผมไปตรวจอยู่ตอนนี้มันอยู่เขตทวัดผมไปตรวจอยู่เพื่อทวัด
ครับเจ้ารถพ้นถิ่นสิไปใส่ เขาไล่มาจากพูดจากบ้านรอบ้านบัวหลวง ไม่ได้ไล่ผมมาเลย ผมขี่มาตามนั่งนั่งผม ครับ ผมนี่เป็นคนมันพวกแก้ว แต่ว่าผมนี่เปิดสำนักงานยันบัวหลวงครับ เฮียผมอยู่ข้างเฮียผู้ใหญ่บ้าน ครับ อันนี้คือเพิ่นขาม ครับขามเขตมันขาม บ้านเรา ไปตามเอาไปตามเอา ไปรับ รถรถตัวมันมีหลักฐานมันจะยังยังก็บ่มี เพราะว่ารถตัว ขามเขตมาทะ
ผมมีครับทะเบียนผมมี ครับ ผมมีผมมีใบคู่มือครับบ่ต้อง ห่วง เออไปไปเอาหลักฐานไปรับ แค่นั้นเองเออเอาหลักฐานไปรับ แค่นั้น ครับ เบิ่งนะครับ เอาก็แสดง

บัตรผมเนี่ยครับพอผมจะไปหันมาหาตัวถือ ครับ เดี๋ยวค่อยไป ติดต่อเอา แล้วต่อไปพบหลบมือ ครับผมไปอยู่แล้วครับไม่ได้ครับพี่น้อง ครับ อันนี้ครับ

ยอกแถวยอก บ่เคยพอสีเดียว

โปรดติดตามตอนต่อไป